คุณผู้ชมลงไปยังพื้นที่หาดท้ายเหมือง

เรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
วันนี้คุณสุพัตราศรีปัชฉิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาคุณผู้ชมลงไปดูว่าทำไมหาดแห่งนี้
เป็นที่หมายตาหมายใจของในทุน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ชายทะเลท้ายเมืองนะฮะเป็นชายทะเลที่ละเอียดที่สุด
สีขาว ถ้าบางแสนพัทยายังออกเม็ดหยาบๆสีเข้มๆ
ภูเก็ตสวยกว่าพัทยาบางแสนเยอะฮะ
แต่ผมมาเจอท้ายเหมืองท้ายเหมืองสวยกว่าอีกครับ
ด้วยความงดงามของชายทะเลท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ที่ทอดยาวเกือบสิบสี่กิโลเมตรในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เขาลำปีหาดท้ายเหมือง ไม่เพียงต้องตาต้องใจนักท่องเที่ยวเท่านั้น
แต่ยังเป็นพื้นที่เป้าหมายที่นายทุนอยากเข้ามาครอบครอง
บริเวณนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเขาหน้ายักษ์นะคะซึ่งในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวค่ะ
ก็จะมีทรายจากทะเลนะคะไหลเข้ามาบริเวณนี้
ซึ่งถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาและนี่ก็เป็นจุดไฮไลท์สำคัญค่ะ
ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเขาหน้ายักษ์แห่งนี้ค่ะ
เป็นที่รู้กันในพื้นที่ว่านายสัมพันธ์ณตะกัวทุ่ง
ซึ่งเป็นนายทุนกลุ่มแรกเข้ามาครอบครองที่ดินเขาหน้ายักษ์
มีชื่อปรากฏในเอกสารสำนวนการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ
ขณะที่พันตำรวจโทภัทรอัฏฐากรยืนยันเช่นกันว่าเป็นคนกลุ่มแรกๆ
ที่เข้าไปจับจองที่ดินเขาหน้ายักษ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ด้วยความงดงามของหาดทรายขาวท้องทะเลอันดามันแห่งนี้
และมีความพิเศษมากกว่าคือมีทั้งทะเลนอกและทะเลใน
สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งภายใน
และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ไม่ยาก
แต่ที่ผมชอบข้างหลังมันเป็นคลอง
เขาเรียกคลองหินลาดนะฮะ เรียกทะเลในฮะ
ตรงนี้นะฮะถ้าเรือยอชนะฮะ
จะมาจากเขาหลักก็ตามนะมันใกล้กันนิดเดียวมันต่อกัน
มาเอาเรือยอชมาจอดตรงนี้ จอดได้สบาย
และจริงๆเนี่ยผมคิดว่านะเออถ้าเราทำหมู่บ้านจัดสรรหรืออะไรนะฮะ
ทำเป็นหมู่บ้านเรือยอชเนี่ยโอ้โหคนจะนิยมมาก
อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง

เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีเนื้อที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไร่

มีอาณาเขตทิศเหนือจดพื้นที่ความมั่นคงทางทหาร
ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือบริเวณเขาหน้ายักษ์
ทิศตะวันออกติดคลองหินลาด
ซึ่งนายทุนมองการไกลที่จะพัฒนาเป็นแหล่งจอดเรือยอชต์
ทิศใต้ติดที่ดินสาธารณประโยชน์อำเภอท้ายเหมือง
และทิศตะวันตกเป็นชายหาดทอดแนวยาวติดทะเลอันดามัน
ด้วยความงดงามของหาดทรายขาว
พื้นที่ทะเลท้ายเหมืองบริเวณเขาหน้ายักษ์
จึงเป็นที่หมายตาของนายทุน
ที่พยายามจะเข้ามาเจาะลุกพื้นที่
จนมีการฟ้องร้องขอออกเอกสารสิทธิ์
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด